เบื้องต้นเนี่ยไม่พบความผิดปกติ ครับ
ไม่ได้ไปโหลดแอปไม่ได้ไปกดลิงก์อะไร
หรือถ้าเอาไปตรวจสอบที่ศูนย์ใหญ่ของไซเบอร์
ตำรวจไซเบอร์แล้วพบว่าเออไม่ได้ไป
รับอะไรเถื่อนเข้ามาในในโทรศัพท์เองเนี่ย ครับ
อย่างนี้เราจะได้เงินคืนไหม
หรือว่า ทางแบงค์เขาจะมีมาตรการในการดูแล

คืออย่างแรกที่พยายามจะให้ตำรวจไซเบอร์ไปตรวจนะครับ
มันจะได้มีความชัดเจนว่าลูกค้าไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่มีคนไปปลอมแปลงไม่รู้วิธีการไหน

ผมก็คิดว่าธนาคารต้นทางก็ต้องรับผิดชอบ
ก็คือทางธนาคารที่พี่ฝากบัญชีไว้ก็ต้องรับผิดชอบ
ส่วนอันหนึ่งที่เวลาเราทำเรื่องพวกนี้

โหลดแอปใช่ไหมไปกดลิงก์ใช่ไหม

เมื่อมันเป็นระบบของแอปพลิเคชัน

คนที่เขาทำบัญชีกันเขาสามารถ

เขาก็โอนเงินออกจากแอปของเขาอย่างนี้

ผ่านสื่อบอกว่าเนี่ยโดนเอาเงินในบัญชี

ธนาคารต้นทางคุยกันสี่สิบนาทีก็ทำอะไรไม่ได้

ไม่มีอำนาจแต่เงินในบัญชีค่า
ธรรมเนียมทุกอย่างจ่ายตรงเวลานะครับ
ค่าธรรมเนียมทุกอย่างที่ธนาคารเก็บไปเนี่ย

แต่เวลาลูกค้ามีปัญหาคุณโยนเลยอะ

ตำรวจก็ต้องไปใช้เวลาในการสืบ

ถ้าแก้ไขเรื่องการเชื่อมโยงนิดเดียว

ถ้าทำได้ ปัญหาจะลดลงเยอะ อืม

ถ้าจะบอกว่าเราไม่สามารถอายัดบัญชีปลายทางนั้นได้
เดี๋ยวเกิดมันเป็นเรื่องไม่จริงขึ้นมาแล้ว

แช่แข็งเงินก้อนสามแสนหกของเขาก่อนได้ไหม ครับ

ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งคุณถอนเงินช้า
ถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงคุณฟ้องกลับทางนี้เสียหายได้ไม่เป็นไร

คุณโดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันเป็นขบวนการมิจฉาชีพ
ผมว่าวิธีนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย
จะช่วยทำให้คนไทยไม่ต้องมานั่งถามว่า
จะได้เงินคืนเมื่อไหร่เพราะคุณสามารถฟรีให้เราได้เลยอะ
เพราะสมมุติถ้าเกิดผมถูกดูดเงินไปแล้วไปเข้าบัญชีทนายรณรงค์
ถ้าทนายรณรงค์จะใช้เงินไม่ได้สักชั่วโมงหนึ่ง ครับ

ถ้ามันมีปัญหาผมค่อยฟ้องกับคุณภาคภูมิ
ถ้าเกิดผมกลั่นแกล้งทนายรณรงค์ให้ใช้เงินไม่ได้ชั่วโมง

ผมติดคุกหัวโตเลยเพราะคุณภาคภูมิโอนมาบัญชีผม
บัญชีนี้อ้าวตรวจสอบก็ไม่ได้โทรไปก็ไม่ติด
เป็นบัญชีคุณไปรับจ้างเปิดบัญชีม้านี่
เห็นไหมเขาโอนมาให้คุณก็จะได้ไล่กัน
ใช่ครับคือยังไงผมโดนดำเนินคดีอยู่แล้ว

ว่าจะให้ชัดว่าหลักฐานมันใช่ไหม
เงินอยู่ผมถามว่าถ้ามิจฉาชีพนะ

อันนี้เหมือนกับเราปล่อยให้เขาดูดเงินไปเลย
แล้วเราก็มีระบบการตามแบบราชการ
วันพรุ่งนี้ถึงมาแต่เงินนี่ไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้ว
คือบัญชีม้าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญของไอ้ไอ้วงจรหรือว่าห่วงโซ่อาหารของไอ้แก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ไงใช่ไหม
ไม่ใช่มันเกิดทีนึงมีเด็กไปโดนหลอกทีเสียชีวิตทีนึงมาทำกันทีนึงเป็นข่าวกันทีนึง

ชาติเคยให้ความเห็นในรัฐสภามาแล้วพี่ภาคภูมิ

เคยเข้าไปคุยในสภาแล้ว ก็บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามไปกำกับให้ธนาคารเขามีมาตรการ เอาว่ายังไง
อันนี้ปีหกหกยังตอบอย่างนี้นะครับ
แล้วปีหกเจ็ดไม่รู้จะตอบแบบเดิมไหม
แต่เราเสียหายทุกวันประชาชนเสียหายทุกวัน
ทุกคนจะนิ่งกันหมดแล้วบอกไม่ใช่หน้าที่ตนมันไม่ใช่
เพราะงั้นเนี่ยผู้บริโภคที่เคยเป็นเหยื่อเนี่ยมันต้องมีสักวันนะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป